ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรายังเกาะติดอยู่ในพื้นที่
บ้านวังอ้ายจีดนะฮะอยู่ที่ตำบลวังตะเข้
อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ เมื่อหลายวันก่อนเนี่ย ค่ะ
มีชาวบ้านในพื้นที่ส่งข่าวส่งภาพส่งคลิปมาให้ดู
บอกว่าเจอแสงประหลาดเป็นดวงไฟวิบวับวิบวับ
สีแดงแดง ค่ะ ใช่นะอยู่ในพื้นที่ เราลงพื้นที่ไป
คือปกติไปเนี่ยไม่ค่อยเจอเวลาที่หมู่บ้านนั้นเจอ
หมู่บ้านนี้เจอก็จะมีคำบอกเล่าของชาวบ้าน
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะค่ะผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปวันแรกเนี่ยนะ
เมื่อสามวันก่อนเนี่ยคุณปียชาติคงถิ่น เจอเลย ค่ะ อืม
อีกวันหนึ่งก็เจอค่ะชาวบ้านก็มาดูกันก็เจอเจอทุกวัน
คือทีมข่าวเราเอาโดรนขึ้นบินเลยนะเพื่อจะได้ถ่ายภาพใกล้
ก็เจอ คำถามก็คือว่ามันคืออะไร ก็เจอ เออ
ชาวบ้านบอกนี่คือกระสือ ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนั้น
ถ้าไม่กระสือก็ผีโพงเป็นว่านชนิดหนึ่งที่คนเล่นของเขาจะเลี้ยงเอาไว้
ถึงเวลาต้องปล่อยมันออกมาทำหากงหากินอะไรพวกนี้นะ
ซากสัตว์ซากเน่าอะไรก็ว่ากันไปเหมือนกับกระสือลอยมา
แล้วก็มาหาของเน่าของอะไรกินพวกนี้ซากสัตว์อะไรพวกนี้กิน
เนี่ยฮะเจอหลายวันนะท่านผู้ชมก็ดูกันมาทุกวัน
อันนี้วันแรกแรกที่เจอ ค่ะ หนึ่งคือเรื่องของความเชื่อว่ามันคือกระสือ
หรือไม่ก็ผีโพงค่ะสองในอีกมุมหนึ่งคนที่ไม่เชื่อเขาก็มี
ค่ะ แต่มันก็ต้องพิสูจน์ในหลักวิทยาศาสตร์ว่าถ้าไม่ใช่แล้วมันคืออะไร
ระแวกพื้นที่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับบ้านวังอ้ายจีด
ที่ตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิเนี่ย
เราเคยพยายามเข้าไปให้ถึงสุดสุดในจุดที่เจอนะ ทั้งกลางคืนกลางวันอะ
กลางวันคุณปิยชาติคงถิ่นก็พยายามไป เข้าไปลึกเรื่อยเพื่อจะให้ถึง ค่ะ
จุดที่ดวงไฟตรงนี้ขึ้น เป็นไร่มันสำปะหลัง อืม ค่ะ
เป็นเขา อืม เป็นป่าเป็นต้นไม้ คือมันเข้าไปไม่ได้อะ
เนี่ยฮะภาพมุมสูงเราเอาโดรนขึ้นไปบินก็มีนะครับ
บางพื้นที่เราเจอแสงแบบเนี้ยพอไปตรวจไปพิสูจน์จริงจริงอ้าว
เป็นอ่าลักษณะของการจุดพลุก็มีค่ะอ่า
จุดลักษณะของพลุที่ว่าเขาไปใช้ในเรือเดินทะเลแล้วต้องเอามาจุดทิ้ง
เพราะว่ามันหมดอายุแล้วมันไม่ได้ใช้แล้วอะไรก็มีเป็นค่ายทหารที่เขาต้องทดลองทดสอบ
ยิงอาวุธอะไรพวกนี้ก็มี อ่าเป็นโคมลอยอะไรก็มี ค่ะ
หรือว่าจุดไฟแสงเลเซอร์อะไรเล่นก็มีแต่ที่นี่เนี่ยฮะ
ระแวกพื้นที่ตรงเนี้ยที่ท่านเห็นดวงไฟวิบวิบวิบเนี่ย
อันนี้คือกลางวัน กลางคืนเนี่ยถ้ามาถึงเรื่อยเนี่ย
มันก็จะเจอแบบเนี้ยอืมมันไม่มีบ้านคนไม่มีตึกไม่มีอาคาร
ป่าล้วนเลยอะ อ่าถ้าจะมีก็อย่างเดียวคือ
ใครมาแอบจุดอะ ค่ะ มาแอบทำอะไรให้มันมีแสงอะไรพุ่งขึ้นไปสักอย่างหนึ่ง
หรือมีคนหลงป่าแล้วจุดขอความช่วยเหลือหรือเปล่าคุณภาคภูมิ โอ้โหถ้าโดรนขึ้นไปขนาดนี้
ก็ต้องพอมองเห็นสัญญงสัญญาณอะไรบ้างใช่ไหมแต่มันคือใครคืออะไร
ใช่ไหมถ้าไม่ใช่กระสือไม่ใช่ผีโพงตามความเชื่อของชาวบ้าน
ซึ่งณขณะนี้เราก็ยังคงพยายามจะพิสูจน์อยู่ เมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมคงได้เห็นกันแล้วนะคุณอรัชพรคุณเขียนมาสอนอยู่เมื่อวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งในพื้นที่นะครับ ชื่อว่าน้องเบนส์ อ่า
ชื่อจริงคือนายวัชรินยาลีอายุสิบห้าปีนะฮะ
อืมอ่าเบนส์เป็นชาวบ้านวังอ้ายจีด อันนี้เขาโพสต์ของเขาเองเลยนะ
ใช่ค่ะอ่าบอกว่าเขาเนี่ยไปเจอดวงไฟประหลาด
อยู่หลังโรงเรียนใกล้ป่าช้าของหมู่บ้านเขาเจอเมื่อสามสิบเมษายนแล้วถ่ายภาพไว้ได้
ก่อนที่แสงเนี่ยจะวิ่งตามไปถึงตอนที่เขาก็วิ่งตามไปขี่รถจักรยานยนต์ตามไปใช่ไหม
คือเขาเห็นแสงใกล้กับโรงเรียนใกล้ป่าช้าเขาก็เลยขี่รถเข้าไปกะว่าจะไปถ่ายพิสูจน์ให้ให้เห็นเห็นกันเลยว่ามันคืออะไร
อันนี้คือถ่ายไว้ก่อนจะไปถึง อ่า ถ่ายไว้ก่อนจะไปถึง ทีนี้พอจังหวะถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏเขาบอกว่าไอ้ดวงไฟเนี้ยมันไล่ตามเขามา
แทนที่เขาจะไปหามันไล่ตามมา มันไล่ตามเขามาสุดท้ายเขาเลยบิดหนีไม่คิดชีวิตเลย อ๋อ
แต่ยังถ่ายภาพไว้ได้ภาพหนึ่ง โอ้โห ฟังจากคุณอรัชพรแล้วขนลุก ใช่ค่ะ
หนาวเหรอคะ แอร์เย็น ไม่แต่มันก็เอาใช่ไหมไม่ใช่แค่คุณปิยชาติคงถิ่นแค่ทีมข่าวของเราเจอ
หลายคนเจอ ชาวบ้านเขาก็ไปกับเราทุกวันนะบางคนเอาส่งเอาเสือไปปู
รอดูเลยอะ ค่ะ แล้วก็เจอ แต่อันนี้ที่เบนส์ถ่ายได้เนี่ยพอขยายขยายขึ้นมาเนี่ย
มันไม่กลม มันไม่ได้กลมกลมแล้วก็วิบวิบวิบวิบ ใช่ มันดูไม่เหมือนกระสืออะ
แต่มันคืออะไร แต่ยังตอบไม่ได้ไงตอนนี้ วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่น
ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่ก็เลยตั้งใจว่าจะไปที่บ้านของเบนส์
เพราะว่าเป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านวังไอจีดนี่แหละค่ะจะไปถามไปคุยหน่อยว่าเออ
เบนส์ตกลงเออจะพิสูจน์ต่อไหมหรือว่าไอ้ที่วันนั้นเจอเจอเนี่ยมันเป็นยังไง
วันนี้ก็ไปหาตอนเที่ยงฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
ภาพที่ทีมข่าวของเราไปถึงบ้านของเบนส์นะครับ
นี่พอไปถึงไปเจอเบนส์อยู่ในสภาพนี้ นอนกองอยู่กับพื้นนะคะ
เนี่ยฮะ ที่บ้านบอกว่าผีเข้า อ่าท่านผู้ชมดูเนี่ย

ขอยืนยันตรงนี้ครับว่า เราไม่ได้เตรียมไม่ได้นัดหมายไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
ทันทีที่คุณปิยชาติและช่างภาพผู้ช่วยช่างภาพของเราไปถึงบ้านของเบนส์

เอาเนี่ยฮะคนที่บ้านเขาก็ตกออกตกใจกันเขาพยายามถาม
พอเบนส์ก็นอนเนี่ยร้องลักษณะอย่างนี้
เท่าที่จับใจความได้นะท่านผู้ชมคุณรัชพร ค่ะ
เบนส์บอกกับคนที่อยู่ที่บ้านเขาแล้วพยายามถามเนี่ย
คือลักษณะคล้ายผีเข้าเนี่ยพูดประมาณว่าจะกลับไปที่ศาลท้ายหมู่บ้าน

แต่พ่อก็ไม่ให้ไปพ่อก็ดึงไว้พ่อก็ดึงตัวลูกชายไว้เนี่ยฮะ
พ่อก็ดึงเอาไว้แต่เบนส์ ซึ่งตอนนั้นจะเป็นเบนส์หรือเป็นใครก็ไม่รู้อะ
บอกว่าจะไปสารท้ายหมู่บ้าน แล้วก็มีอาการลักษณะร้องตะโกนเสียงดัง
จับใจความได้ประมาณว่าไม่พอใจที่ชาวบ้านไม่ทำบุญเบิกบ้านตามประเพณี
ทำบุญเบิกบ้านเป็นความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่เขา นะฮะบอกชาวบ้านไม่ยอมทำบุญ
แล้วเขาก็แสดงอิทธิฤทธอาถรรพ์ด้วยการทำให้เห็นดวงไฟประหลาดแบบนี้ทุกคืน
นี่ฮะเรื่องบุญเบิกบ้านเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าที่บ้านของเบนส์หนุ่มที่ถ่ายภาพได้แล้วพยายามจะขี่มอไซค์ไปหา
สุดท้ายถูกไล่ตามแทนเนี่ย คือเหมือนกับว่าที่บ้านบอกว่าเขาอาจจะไม่พอใจหรือเปล่า
ที่เบนส์ถ่ายภาพได้เนี่ยนี่ฮะโอ้โหแล้วไม่ใช่แป๊บเดียวนะ
ชั่วโมงกว่าคุณปิยชาติบอกเบนส์ก็ยังอยู่ในสภาพลักษณะแบบนี้
เหนื่อยแย่เลยอะ สองชั่วโมงกว่า
จนกระทั่งนายฉลอมโพแสง
หรือว่าตาหมอนะฮะชาวบ้านต้องไปตามมานะครับ
ก็คือคนที่เราสัมภาษณ์ไปเมื่อคืนอะใช่ไหม
คุณรัชพรเมื่อคืนเราคุยกับตาหมอใช่ไหม

เป็นหมอในหมอผีลักษณะแบบนี้ในหมู่บ้าน

หมอเนี่ยรีบขี่จักรยานยนต์มาที่บ้านของเบนส์นะครับ
แล้วก็มาทำพิธีให้ตามตามความเชื่อนะฮะ
ใช้มีดหมอบอกว่าเป็นมีดหมอหลวงพ่อจ้อย
ก้านมะยมปัดเป่าดวงวิญญาณให้ออกจากร่างเบนส์

บอกแค่ว่าจะไปสารท้ายหมู่บ้าน

อันนี้เขาไม่ได้มีการเอาพระแขวนคอใช่ไหมยังยัง
มียังเนอะ อ่าเนี่ย

มีดผู้ใด เป็นยังไง เออ มึงเป็นยัง มึงไม่ได้

ชอบเยอะน่ะเอาเลยมาเนี่ย มึงมาจากไหนบอกมา อยากกลับ

แต่หมอมายังไม่กลัวฮะ

มีดหมอจัดการนึกขึ้นได้

อะไรฮะ เลือดค่ะ คุณผู้ชมบอกมา

พ่อของเบนส์ไม่รู้จะทำยังไง

ในเมื่อเขายืนยันว่าเขาจะกลับศาลท้ายหมู่บ้าน
จะไปจะไปก็เลยปล่อยเขาไปดีกว่า

พี่น้องเขาไป เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น จับไว้แหวงจับไว้ยำลงอีกให้มันหักออกหักออก จับไว้ยำลงน้ำอีก
มึงมาจากไหนบอกมา อยากกลับไปเลย มึงมากวนอะไรหยัง
กูจะเอาใส่มึงออกเด้อ มึงหูบ่เนี่ยมีดผู้ใดแน่
ฮะ เออไป ปล่อยมัน มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยมัน ปล่อยมัน อ่า คือ
คือวิ่งไปแล้วถึงจะไปอยู่ในน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ

เมื่อกี้ในน้ำมาเร็วไปหน่อยเอาเป็นว่าพอพ่อเขาบอกว่า
เขาปล่อยให้วิ่งไปเนี่ยไปจากไปไปเลยเพราะไม่ออกสักทีนึงเนี่ย
เบนส์วิ่งออกจากบ้านไปอ๋อนี่คือรอให้ไล่อยู่ว่าไปเลย
ถึงจะวิ่งออกไปได้ คือหมอตาหมอเนี่ยไล่ยังไงผีก็ไม่ออก
แล้วเดี๋ยวดูภาพพอบอกให้ไปวิ่งออกจากบ้านไปเลย

พอไปแล้วตามไปเขาก็วิ่งตามกันไปนะ

ไปเจออีกทีไปอยู่ในบ่อน้ำ

แล้วเบนส์ก็แบบอาเจียนอาเจียนตลอดเวลานะ

บอกว่าจะไปศาลจะไปศาล
คือชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าสารไหน

แต่ก็คาดกันว่าจะเป็นสารท้ายหมู่บ้าน
แต่ก็ไม่จะไปสารไปสาร
ชาวบ้านก็มาเห็นก็ยิ่งตกใจกันใหญ่

เสียงชาวบ้านที่มาเห็นเหตุการณ์นะครับ
มันก็นั่งอยู่นี่ล่ะมันก็นั่งก้มหน้าเนาะบัดนี้
แล้วมันก็หนามุบลงมุบลงเนาะผู้โตกระโดดลงไปเนาะโดด
ตัวบัดนี้ห้องหาหมูสักตายตัวน้องมันก็ย่านกัน
ที่แรกพอสุกลงไปแล้ววันนี้อาเลียนมาแม่วันนี้แม่ ว่าหามันหันหน้ามาวุบตาแดงจึ้งครึ่งตายซะแล้วตายก่อนมันเด้ นี่เห็นไหม

อันนี้คือความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ

สุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับที่เบนส์บอกว่าจะไปศาลเนี่ย
พอขึ้นจากน้ำได้นะครับคนไปลากขึ้นมาเนี่ย
แล้วนั่งอาเจียนอยู่พักนึงเนี่ยก็ต้องปล่อยเบนส์ไปต่อ
แล้วเบนส์ก็เดินเข้าป่าท้ายหมู่บ้านไป
ทีแรกทุกคนยังไม่รู้นะฮะจะไปศาลจะไปศาลจะไปศาลไหน
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับเบนส์ไปถึงเนี่ยที่เดินไปเรื่อยเนี่ย
ป่าท้ายหมู่บ้านเนี่ยอันนี้คือต้องพาขึ้นมาข้างบนก่อน
เขาก็ยังดิ้นดิ้นอยู่เห็นไหมนี่ขนาดจมน้ำไปแล้วนะ
จงอาเจียนมาแล้วเนี่ยยังมีเรี่ยวมีแรงในการที่จะแบบ
ดิ้นหลุดสะบัดหลุดอยู่ตลอด ใช่ อาเจียนด้วยใช่ไหมคะ กิน
อะไรเข้าไปอะ จมน้องจมน้ำอะไรไปด้วยหรือเปล่าเห็นไหม
นี่ฮะสุดท้ายเขาก็ไปเขาก็ไปค่ะก็ต้องมีคนพยุงไปด้วย
คุณปียชาติกับผู้ช่างภาพเราก็ตามไปเขาก็บอกจะไปทางนี้ไปทางนี้
สุดท้ายไปเจอสารพระภูมิเก่านะฮะอยู่ป่าท้ายหมู่บ้าน
ซึ่งหลายคนไม่รู้ว่ามีสารอยู่ตรงนี้ แต่เจอสารนี้จริงจริง
มาได้ยังไงสารพระภูมิเก่านี้มีพระพุทธรูปแตกหักอยู่หนึ่งองค์
ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ โอ้โหเนี่ยฮะ เห็นไหม ชาวบ้านเลยขนลุกกันเลยไง
ชาวบ้านก็ต้องมาจุดทูบขอเข้ามา ก็ขอเข้ามาแล้ว
แต่วิญญาณดวงนั้นก็ไม่ยอมออกจากร่างเมนส์ ยังอีกเหรอนี่มาถึงศาลแล้วยังไม่ยังไม่ออกอีกเหรอ
ยังไม่ยอมออกอีก โอ้ทำยังไงกับเบ้นดีล่ะทีเนี้ย
กระทั่งต้องให้คนทำพิธีกรรมประจำหมู่บ้านนะฮะที่เขาเรียกว่าข้าวจ้ำนะฮะ
อ่าข้าวจ้ำนี่ก็นำขันดอกไม้ทูบเทียนมาขอเข้ามามาจุดทูบขอเข้ามา
แล้วก็บอกว่าคนที่มาสิงร่างเบนส์เนี่ยคือเจ้าปู่จันทอง
ซึ่งอยู่สารกลางป่าท้ายหมู่บ้านแห่งนี้มาเจ็ดแปดปีแล้ว แล้วเจ้าปู่จันทองบอกว่าไม่พอใจ
ที่เบนส์ไปถ่ายภาพแสงไฟตอนกลางคืนภาพนั้นซึ่งนั่นไม่ใช่กระสือ ค่ะ
ไม่ใช่ผีโพงแต่นั่นคือแสงคือดวงไฟของเจ้าปู่จันทอง
แล้วก็ไม่พอใจที่ชาวบ้านไม่ทำบุญหมู่บ้าน ปกติแล้วชาวบ้านที่นี่จะทำบุญหมู่บ้าน
อันนี้แสงไฟเนี่ยที่เจ้าปู่จันทองว่าบอกว่าเนี่ยคือแสงของเจ้าปู่จันทอง
ค่ะอ่าไม่ใช่ผีกระสือไม่ใช่ผีโพงอืม
แล้วไม่พอใจด้วยที่ชาวบ้านเนี่ยปกติ ทุกวันพุธเดือนหกของทุกปี
จะจัดทำบุญหมู่บ้านแต่ปีนี้ไม่ยอมทำ
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าเออก็ไม่ได้ทำกันจริง
ค่ะ โควิดอะเนาะ เพราะปีนี้ มันติดโควิดสิบเก้า
คือเขาไม่อนุญาตทำกิจกรรมที่คนไปรวมกันเยอะเยอะ ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับภาวะเสี่ยงอะไรพวกนี้เขาก็เหมือนกับเขาก็คุยกันในหมู่บ้านว่า
ก็เลื่อนไปก่อนค่ะแต่ว่าคงไม่ได้มาบอกเจ้าปู่จันทอง
ว่าปีนี้โควิดสิบเก้าเข้าฮะเจ้าปู่ นี่ เจ้าปู่เลยอาจจะไม่รู้ไง
ก็เลยมาลงที่เบนท์เลย คนทำพิธีกรรมของหมู่บ้านนะฮะ
ก็เลยขอเข้ามาแล้วก็รับปากกับเจ้าปู่จันทองว่าเดี๋ยวจะทำบุญหมู่บ้านให้
แต่ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดสิบเก้าไปก่อนนี่ก็คงต้อง นี่เห็นไหมอ๋อนี่ไง
หงายหลังลงไปแล้วอะ พอพูดคำว่าเดี๋ยวจะทำให้
ให้ผ่านโควิดสิบเก้าก่อน เบนส์หงายหลังเลย เจ้าปู่ชันทองออกแล้ว
นี่ฮะ นี่เห็นไหมนอนสลบเลย สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาที
ตั้งแต่เที่ยงเราไปเจอตั้งแต่เที่ยงอะ สี่ชั่วโมง
แล้วเราไปถึงเนี่ยเบนส์เขาเป็นอย่างนั้นแล้วนะตอนเที่ยงอะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เพื่อนที่พยายามเอาขึ้นมาจากบ่อ
เอาขึ้นมาจาก บ่อแล้วก็เอามาขึ้นถนนแล้วประคองมานี่
ต้องแบกกลับอีก เห็นไหม
ว่าโควิดเนาะ
นี่ฮะก็เจ้าปู่จันทองก็ท่านก็เข้าใจแล้ว
รู้แล้วใช่ไหมคะ ไม่บอกไม่กล่าวไงว่าจะเลื่อนเพราะอะไรยังไงแบบไหน เรื่องของโควิดสิบเก้า
ไม่งั้นก็ไม่เข้าแต่แรก คุณอรัชพรเนี่ยมารอเล่น
นี่เห็นไหม นี่เดี๋ยวเจ้าปู่จันทองท่านจะโกรธเอา โอ้โห
ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับแต่นี่คือเรื่องที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาประสบกันจริง
แล้วคุณปียชาติคงถิ่นไปเจอมาจริงจริงอืมแล้วก็เนี่ยโอ้โห
สุดท้ายครับ พอเบนส์ นะได้กลับไปถึงบ้าน เราก็เลยตามไปที่บ้านไปคุยกับคุณพ่อ
พ่อชื่อนายบุญเลิศกล้าเพชรอายุห้าสิบเจ็ดปีคุณพ่อของเบนส์
พ่อบอกว่ามันก็เริ่มขึ้นประมาณช่วงเที่ยงนั่นแหละพ่อก็นั่งทำงานอยู่ที่บ้าน
แต่ก็สังเกตเหมือนกับลูกชายถูกผีเข้าอะแหละ
คืออาการมันแปลกไปไม่ปกติเลย
แต่ตอนเราไปเจอเนี่ยคือเขาออกมาจากจุดสารพระภูมิแล้ว

พ่อบอกว่าเบนส์ไม่ได้เสพยาเสพติดไม่ใช่คนดื่มเหล้า
เพราะฉะนั้นเรื่องหลอนยา ติดลงติดเหล้าลงแดงอะไรไม่ใช่แน่
อยู่ก็เป็นแบบนี้ขึ้นมาเองนะครับ
เป็นคนจิตอ่อนพ่อบอกเคยมีอาการเหมือนถูกผีเข้ามาแล้วรอบหนึ่ง
ตอนนั้นที่ถูกผีเข้าเนี่ยบอกเหมือนกับว่ามีคนบีบคออยู่
ก็พาไปหาหมอนะตรวจสารเสพติดนะตอนนั้นนะ
ทีแรกพ่อก็ไม่ไว้ใจลูกติดยาเปล่านะแต่หมอก็ตรวจแล้วไม่มียาเสพติดในร่างกาย
อาการทางจิตก็ให้หมอตรวจก็ไม่พบความผิดปกติ
จนไปเจอพระรูปหนึ่งบอกว่าให้เอาไก่ไปปล่อยที่วัด
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วจะดีขึ้น ค่ะ
ลูกชายก็ดีขึ้นจริงล่าสุดก็มีนี่แหละ
อาการเหมือนผีเข้าอีกนะ ซึ่งพ่อบอกว่าก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้อง
กับที่ลูกชายไปถ่ายภาพดวงไฟประหลาดที่หลังโรงเรียน
ใกล้กับป่าช้าได้หรือเปล่า แต่ว่าบัดนี้ไปเบิ่งทั้งพุ่นไปเบิ่งน้ำหมอทั้งพุ่นหมอเพิ่นก็บอกว่า
เป็นน้ำ อิหยังอืมเป็นน้ำของน้ำเจ้าที่เจ้าทาง ให้เอาไก่เอาหยังไปปล่อยวัดก็เอาไปปล่อยแล้ว เออก็เสามาเดี๋ยวมาเป็นอีกนะผมมามันก็นั่งกอดหลักศาลพระภูมิอยู่
ผมมาถามกับว่าถ้าพ่อเลี้ยงบ้านให้
ให้เลี้ยงบ้านเลี้ยงยังไงเท่านั้น
บอกว่าบ้านอยู่ต้นบักขามไงว่าท่าน
อยู่ศาลต้นมะขามใหญ่ก็ที่แม่นต้นนี้ตัวน่ะ
นี่ฮะที่พ่อเล่าให้ฟัง
สุดท้ายเราต้องคุยกับเบนส์นะครับ
เบนส์นะครับหลังจากกลับมาถึงบ้านนะฮะ
เหตุกงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้นะครับ
เขาบอกว่า ก่อนเกิด เหตุเนี่ยเขาไปนั่งเล่นที่ฝ่ายกั้นน้ำหลังหมู่บ้าน กินกินเสบียง
จากนั้นกลับมาที่บ้านก็มาอาบน้ำ
แล้วก็มานอนเปรย์หน้าบ้านแล้วเขาหลับไปเลยฮะ

เนี่ยเราเพิ่งคุยกับเขาเมื่อช่วงเย็นค่ำเนี่ย
เห็นไหมคุณปียชาติไปนั่งคุยด้วยเนี่ยข้างหลังนี่มืดเหรอ
เขาบอกว่าเขาหลับไปเลยนะเขาจำอะไรไม่ได้
จนหกโมงเย็นเขาตื่นขึ้นมานะ
เขาตื่นขึ้นมาเขาก็ไปเตะตะก้อนะ

แต่ก็สังเกตเห็นตัวเองว่ามีลักษณะมีผ้ามีฝ้ายอะไรไหมมาผูกที่แขน
จนมีคนมาเปิดภาพให้เขาดู

เออเขาถึงรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาตลอดทั้งวัน
แล้วก็กลับมาอาบน้ำนอนเปรย์หน้าบ้านเลย

นี่เบนส์จำอะไรไม่ได้เลยนะคุณอชพรอย่าไปล้อเล่น

เขาบอกว่ามีการจะทำพิธีให้แล้วไงเจ้าปู่ก็น่าจะหายโกรธแล้ว
ใช่ไหมถ้าคุณผู้ชมคิดว่าประเด็นเรื่องนี้จบไปแล้ว
ฉันจะบอกตรงนี้ว่ายังนะคะประเด็นกระสืออาจจะไขข้อข้องใจไปได้ว่า
อาจจะไม่ใช่กระสืออาจจะเป็นเจ้าปู่จันทองใช่ไหม
แต่มันยังมีอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมเพราะว่าชาวบ้านนอกจากเขาเชื่อว่าเป็นกระสือแล้ว
บางคนผู้เท่าผู้แก่เขาบอกว่าเนี่ยไม่ใช่กระสือแต่เป็นเหมือนเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาคนโบราณ
วิญญาณคนโบราณ ที่เขาเอาไว้ปกปักรักษาสมบัติ
แสงที่เห็นเนี่ยคือเขาบอกว่าสมบัติมันจะย้ายที่ไปเรื่อยสมบัติของสมัยโบราณ
แสงที่เห็นเนี่ยคือมันคือแสงของสมบัติที่มันย้ายที่ไปอ๋อมีคนเคยไปขุดแล้วเจอ
คือว่าทำไมถึงมาเจอช่วงนี้เพราะว่ามันย้ายที่อย่างเงี้ มันย้ายที่มันย้ายที่ได้
เรื่องนี้เราก็ตามมาให้คุณผู้ชมค่ะครับอย่างที่บอกว่าชาวบ้านอะบางคนเชื่อว่าเป็นกระสือ
บางคนเชื่อว่าเป็นเจ้าปู่จันทองใช่ไหมอืมแต่ยังมีคนที่เชื่อว่านี่คือเจ้าทางเจ้าที่
เจ้าป่าเจ้าเขาคนโบราณปกปักรักษาเพราะว่าเจอสมบัติเจอวัตถุโบราณ
เขาบอกว่าจุดที่พบสารพระภูมิและดวงไฟประหลาดเนี่ยมันใกล้กับกุฎตาเพชรค่ะ
กุตาเพชรคือตาน้ำของลำห้วยเชียงคานะคะลักษณะเป็นบ่อน้ำใสห้อมล้อมไปด้วยป่าไผ่
ป่ายางนาชาวบ้านเชื่อว่าเนี่ยเป็นที่อยู่ของคนโบราณซึ่งเป็นบริเวณที่ชาวบ้านอะ
เขาขุดเจอหายเก่าเจอกำไรสำริดโบราณ ครับ เขาก็เชื่ออีกแล้วว่าถ้าทำอะไรไม่ดีเดี๋ยวมีอาถรรพ์แน่
เพื่อเป็นการยืนยันค่ะนางสำรานปรึกษาวัยห้าสิบแปดปีชาวบ้านวังไอ้จีด
คนที่ขุดเจอหายเก่ากับกำไรสำริดเมื่อสี่สิบปีก่อนอะก็พาคุณปียชาติของเราอะ
แล้วคุณบอกอ้าวปียชาติทำไมไม่ขี่เองให้ป้าแกขี่ให้ทำไมคุณปี
ชาติบอกว่าผมไม่ชินทางฝนเพิ่งตกด้วยกลัวขี่แล้วเกิดอุบัติเหตุ

ไปถึงไร่นางสำรานก็พาไปดูเลยนะคะเป็นไร่มันสำปะหลัง
ที่เธอขุดเจอเครื่องปั้นดินเผาเมื่อสี่สิบปีก่อน
ทุกวันนี้ยังมีเศษหม้อเศษหายเก่าหลงเหลืออยู่เลยนะ
แต่ว่าถูกรถไถมาปรับพื้นที่เครื่องปั้นดินเผาต่าง
มันเลยแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบเนี้ยค่ะ นางสำรานก็บอกนะคะว่าตอนที่มาเจอเนี่ย
ตอนแรกไม่ได้จะขุดหาสมบัติหรอกก็จะขุดดินปลูกกล้วย
ไปเมตรกว่าดันไปเจอหายเก่ากับกำไรสำริดค่ะ
เธอก็เก็บเอาไว้บางส่วนเนี่ยแล้วเธอเอามาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูด้วย
ว่าเธอเจออยู่ในสภาพแบบเนี้ยมีกำไรสำริดที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ด้วยนะ
แต่เธอให้พระรูปหนึ่งไปแล้ว อืม
มีเศษเต็มเบิดนี่ก็เพิ่งเห็นห้าปี
แต่ก่อนที่กี้แต่ก่อนก็เปลี่ยนด้วยกันแต่ว่าเห็นก็พ่อหายแตกพ่อเป็นวงแขนวงหยังนี่ล่ะ
แต่ว่าก็ถวายหลวงพ่อเพิ่นไปแล้ว
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์อาถรรพ์ต่างขึ้นทั้งเรื่องแสงไฟประหลาดเรื่องผีเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทีมข่าวเราก็ยังอยากพิสูจน์คือเราอยากพิสูจน์ให้ได้จริงว่าตกลงมันคืออะไร
ถ้าเกิดว่ามันมันไม่ใช่เรื่องผีจริงมันก็จะได้มีคำตอบที่ชัดเจนทุกคนจะได้สบายใจ ถูกต้อง
เออมันจะได้ลบล้างความเชื่อเรื่องผีสางอะไรแบบนี้ด้วย
ทีมข่าวเราก็เลยปักหลักรอดูแสงไฟประหลาดตอนกลางคืนอีก มาอีกไหม ครับ
ก็ไปอยู่หลังโรงเรียนใกล้กับป่าช้าท้ายหมู่บ้าน
ที่ในเบ้นถ่ายแสงไฟได้

เขาบอกชาวบ้านหลายคนก็พบแสงไฟประหลาดอีกจุดนึง

คุณผู้ชมดูคลิปล่าสุดค่ะ

อยู่ไกล จริงเลยนะจริงเลยนะ เห็นไหม จริงจริงจริงเลย เห็นไหม เนี่ย ชัดเจน จีตรงละ เวลา

นะพูดอะพูดอะพูดอะ
แม่นะพี่ โอ้เนี่ยสิ ปูน่ะ โอ้มันเป็นอย่างนี้สิ เออ

อยู่นั่นสะดุดเลยเนี่ย โอ้ขนลุกเลย ก็ลูกหัวมันดอกกูย่านมันดอก ตายาย
นี่คือคลิปที่ชาวบ้านถ่ายได้ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับนั่นหมายความว่าเห็นดวงไฟแบบนี้ทุกวัน
แต่ว่าทีมข่าวของเราวันนี้เราไปอยู่ในจุดที่ไม่เจอ อ่าซึ่งก็อยู่ที่ความเชื่อของชาวบ้าน ใช่ค่ะ
ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าจุดตรง ที่เราไปเนี่ยเป็นจุดที่เจ้าปู่จันทองอยู่
แล้วจะรับรู้รับทราบแล้วว่าชาวบ้านเดี๋ยวจะทำบุญหมู่บ้านให้อะไรแบบนี้นะครับ
แต่ยังไงเราก็จะเกาะติดตามเรื่องนี้ต่อนะครับท่านผู้ชมครับคือไม่ใช่หรอกคือเรื่องความเชื่อเนี่ยก็ส่วนหนึ่งความเชื่อของผู้คนในพื้นที่เรื่องลี้ลับอาถรรพ์ก็ส่วนหนึ่ง
แต่เรายังอยากได้คำตอบในเชิงในหลักของทางวิทยาศาสตร์ เราอยากจะรู้จริงๆว่าเออตกลงแล้วมันคือดวงไฟอะไรเกิดขึ้นจากอะไร ใช่ค่ะ
สุดท้ายถ้ามันหาคำตอบไม่ได้จริงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขอต่ออีกสักวันนะ
ถ้าทำได้ก็อยากจะทำให้เต็มที่จะได้ข้อมูลที่ครบทั้งรอบด้านทั้งในแง่ความเชื่อแล้วก็ในแง่ที่มันมีคำอธิบายที่ชัดเจนด้วยนะคะ